ดูการช่วยเหลือควายแม่ลูกอ่อนกันหน่อยนะครับ
คือมันถูกเจ้าของต้อนจะไปเข้าคอก
แต่มันไปเหยียบที่บริเวณฝาบ่อเกลอะ
ก็ตกลงไปอะไปดูเลยครับนะฮะครูโอ้โหต้องบอกว่า
กว่าจะช่วยได้นี่ทุลักทุเลนะคือตัวมันใหญ่อะแล้วบ่อมันลึกสักห้าเมตรได้อะโอ้ยนี่เอาก็จะอืบอืบขึ้นมาเออได้แล้วนะฮะลำบากมาก
น้ำหนักมันกว่าหกร้อยกิโลกรัม นะฮะมันตกลงไปอันนี้มันคือหลังห้องน้ำนะ
โรงเรียนไตรคามวิทยาบ้านโพนนะครับที่ตำบลยางใหญ่อำเภอจังหารที่ร้อยเอ็ด
กู้ภัยไปก็เห็นเจ้าควายแม่ลูกอ่อนนะอายุสักห้าปีน้ำหนักหกร้อยกิโลเนี่ยตกไปในบ่อเกลอะและลึกสักประมาณ ห้าเมตรได้
ก็ช่วยกันขึ้นมานะสุดท้ายก็ขึ้นมาอย่างปลอดภัยเจ้าของก็ดีอกดีใจกันไป
ตอนแรกก็โอ้น่าสงสารทีเดียวนะฮะไปสอบถามเจ้าของควายชื่อว่าคุณดามเรือง
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เอาควายไปเลี้ยงนี่แหละครับหลังโรงเรียน
ระหว่างต้อนมันกลับเข้าคอกมีเจ้าตัวนี้นะพาดไปเหยียบฝาบ่อเกลอะ
มันก็แตกน้ำหนักมันเยอะนะหกร้อยกิโลบอกเกลอะ
มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากก็พาดตกลงไปนะก็ต้องไปช่วยกันขึ้นมานะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้สลิงขั้นเทพจริงคุณผู้ชมจับขึ้นมา
อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าจะมีการจับงู

นะเอาควายเสร็จแล้วนะเมื่อสักครู่นะทีนี้ไปจับงู
เขาบอกว่านี่คือเป็นการใช้การจับงูแบบสกิลใช้มือเปล่า
ดูนะดูนะ ยังไงฮะใช้มือนี่เป็นยังไงล่ะ
นี่ต้องเชี่ยวชาญมากนะคะอย่าไปทำตามนะคะ
หมองูหรือเปล่าเออคือโอ้ยใช้มือปรับได้ยังไงอะเออ
ความยาวของงูนะสามเมตรสิบห้าเซนค่ะนะ
คุณผู้ชมบอกฉันอยากดูบ้านเลขที่มากกว่า

บ้านเลขที่สี่สี่ห้าครับหมู่หนึ่งนะฮะในพื้นที่ตำบลบุพราม
นะฮะอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ตอนแรกมันไปขดตัวนอนในผ้าห่มอะคุณ

เจ้าของบ้านจะไปเอาผ้าห่มมาห่มเออตกใจมีงูมาขดอยู่
ก็แจ้งกู้ภัยไปจับแล้วก็ใช้ skill การจับด้วยมือเปล่าแบบสุดยอดมาก ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเอาผ้าล่อมันนกให้มันชูหัวขึ้นมา

ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติวัดได้นี่ สามจุดหนึ่งห้า นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจับงูนะฮะ